คุณผู้ชมหาน้ำแข็งก้อนนะโปะหัวสักนิดนึงเออเอาผ้าเย็น
หมากับหมาแต่มันเดือดไปถึงคน
ต่างฝ่ายเนี่ยมีเจ้าของไงหมาสองตัวนะ
ตัวนึงมันชอบข้ามถนนไปกัดอีกตัวนึง
ร้อนถึงเจ้าของอะดิด่าเลยมึงเอาหมามึงไปเลย
สักพักบึ้มมีปลาประทัดด้วยฮะ มึงเอาหมามึงไปเลย เอาหมามึงไปเลย มา เอาไปเดี๋ยวนี้

เอ้ยเอ้ยอีอุบาท มึงแหละ โอ้โหทะเลาะกันข้ามถนนเลยเว้ย เอาเอา เออ เอ๊ะคำว่า
บาทนี้เราไม่ต้องเซ็นเซอร์ใช่ไหม?

ของฝั่งตรงข้ามอะ พิษบูเลยพี่เบิร์ต พิษบูเลยเหรอ
ชอบฆ่ามากัดหลายครั้งแล้วแล้วไม่ยอมรับผิดด้วย
แล้วก็มาด่าว่าเธอเสียหายหาย แล้วที่เธอต้องปาประทัดลูกบอลไป
ก็เพื่อกันไม่ให้หมามันมากัดกันแล้วบ้านทั้งคู่อยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียว
จังหวัดนครราชศรีมาครับนี่สองตัวนี้โอ้โหตัวขวามจะสู้ยังไงวะเนี่ย
จ๋อยเหลือเกิน เออแล้วเจอกับพิษบูเพื่อนบ้านนะ เออหน้าหน้ามันจ๋อยจ๋อยนะ
แต่เขาก็แฟร์นะเขาบอกไม่ได้บอกว่าใครเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูก
แต่แนะนำว่าเมื่อต่างคนต่างรักน้องหมาเนี่ยฉะนั้นการเลี้ยงดูแล
ถ้าบกพร่องยังไง ถ้าทำให้หมามันหลุดออกมาได้ อืม
ต้องมีการแก้ไขปรับเปลี่ยนนะเพื่อจะได้อยู่ร่วมกันให้ได้ครับ
ทั้งคนทั้งหมาโดยทางผู้นำชุมชนหรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ควรเป็นเจ้าภาพเป็นคนกลาง มาช่วยไกล่เกลี่ยด้วยอืม
ทั้งสองฝ่ายจะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขครับ